มาติดตามสถานะหัวใจของแรปเปอร์รุ่นใหญ่ในบ้านเรา

เรียกว่ารุ่นใหญ่เรียกว่าแรปเปอร์ประสบการณ์เยอะ

เพราะว่าทำใจไม่ได้คือมีกระแสข่าวออกมาแบบนั้น
ล่าสุดเราไปอัปเดตความเคลื่อนไหวหัวใจของเขากันหน่อยเลยดีกว่านะคะ

คือต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าหนุ่มขันเงินเนื้อนวลเนี่ยก่อนหน้านี้
เพราะว่าทำใจไม่ได้ที่ฝ่ายหญิงเปิดตัวหนุ่มรู้ใจคนใหม่
คุณกรนรงเดชนี่แหละพอเจอนุ่มขันเงินเดินสายมาโปรโมทซิงเกิ้ลใหม่ที่สตูดิโอไทยรัฐทีวี
เลยไม่พลาดนะคะที่จะขออัปเดตเรื่องราวหัวใจกันสักหน่อยโดยนักร้องหนุ่มเผยว่าหัวใจตอนนี้แข็งแรงดีแล้วนะคะ
แล้วก็ขอเดินหน้าเริ่มต้นชีวิตใหม่พร้อมกับทิ้งท้ายว่าตอนนี้หัวใจยังโสดสนิท
ไร้สาวข้างกายนะเชอรี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งโสดสนิทนะจ๊ะ
ส่วนสาวที่ถ่ายรูปลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน ฉันบอก
คุณแล้วว่าเป็นเพื่อนเท่านั้นไม่มีสิทธิ์จะเป็นอย่างอื่นจ้า
ไม่เชื่อขอไปฟังจากปากของขันเงินกันเลยดีกว่าค่ะ
สาวคนใหม่ไม่มีครับโสดสนิทครับไม่ปิดเลยครับเปิดกว้างเลยครับ
ไม่มีเองครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้รีบร้อนไปหาความรักครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเราผิดหวังในความรักแล้วเราต้องไปหาอะไรเพื่อจะมาทำให้เราแข็งแรงขึ้น
ไม่ใช่คนเราสามารถแข็งแรงในตัวเองได้ครับนั่นก็คือปัญหาแรกที่เรามีตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็คือเราไม่มีเวลา
เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ต้องดูดีเพราะว่าไม่นั้นเราก็อาจจะไม่มีเวลาให้เขาอีก
ก็คือสิ่งที่สำคัญในที่สุดที่สุดในชีวิตก็คือสิ่งที่เรารักก็คือหน้าที่การงานที่เราทำแล้วก็ความรักอีกแบบหนึ่ง
แต่ถ้าทำงานแล้วมันแฮปปี้มันมีความสุขผมก็ไม่มันก็เหมือนมาทดแทนจากอีกด้านหนึ่งครับ
เนี่ยตอนนี้สาวคนไหนนะคะที่อยากจะพิชิตใจหนุ่มขันเงินดิฉันแนะนำว่าให้ไปซ้อมแรปให้คล่อง
สบายดีหรือเปล่า สบายดีหรือเปล่านี่ ร้องยังไงนะ
นี้เลยลองไปหาฟังกันดูแล้วก็จะมีผสมปนเปย์กับความแรปลงไปด้วยในความเป็นไทเทเนียมนั่นเอง